เอาคุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะคะ
เป็นเหตุเตือนภัยแล้วกันมีผู้หญิงวัยยี่สิบสี่ปีคนนึงค่ะ
สะดุดเหล็กกั้นล้มหน้าร้านสะดวกซื้อแล้วเสียชีวิต
สะดุดเหล็กกั้นล้มเองนะคะก็เลยมีการคาดการณ์กันว่า
จริงแล้วเนี่ยมันอาจจะมีกระแสไฟฟ้ารั่วอะไรตรงนั้นหรือเปล่า
ก็เลยทำให้ไฟช็อตทำให้เธอเสียชีวิตค่ะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นหน้าปากซอยบางเลน ยี่สิบสามทับสี่
ถนนบางกรวยในอำเภอบางใหญ่นะคะค่ำเมื่อวานนี้เอง
ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุใกล้กับร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดท้าย
หน้าร้านสะดวกซื้อเลยค่ะเนี่ยค่ะพบศพนางสาวนิพาดา
พลอาสาอายุ ยี่สิบสี่ ปีเอง สภาพเนี่ยนอนหงายท่ามกลางสายฝนโปรยปลาย
มีนายกิติเดชทองประเสริฐวัยยี่สิบห้าปีสามีค่ะร้องไห้อยู่ข้าง
นายทรงพลรัตนพิทักษ์เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเล่าให้ฟังว่า
นางสาวนิพาดาผู้ตายกับสามีเนี่ยมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันอยู่

แล้วนางสาวนิพาดาเดินมาขอมะนาวเพิ่ม
แต่ก้าวพลาดค่ะสะดุดกับเหล็กกั้นที่สร้างเอาไว้เป็นแนวจอดรถจักรยาน
แล้วนางสาวนิพาดาก็ล้มลงแขนเนี่ยไปฟาดกับท้ายรถกระบะ
สามีของนางสาวนิพาดาเห็นก็รีบวิ่งมากำลังเอื้อมมือจะช่วยดึงภรรยาเลยนะ
ภรรยาตะโกนขึ้นมาว่าไงรู้ไหมไฟดูดไฟดูดตะโกนขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
สามีเลยรีบวิ่งไปดึงปลั๊กออกจากตู้ไฟก่อน
ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะ แต่ไม่ทันการค่ะนางสาวนิพาดาเสียชีวิตเลย
โอ้โหเนี่ยชามก๋วยเตี๋ยวกับน้ำยังวางอยู่เลยอะ
เมืองต้นตำรวจพอได้ยินเรื่องแบบนี้แล้วไปตรวจสอบเลย
แต่ก็ไม่เจอสายไฟฟ้าอยู่ใกล้กับผู้ตายเลยค่ะ
แต่สามียืนยันเลยว่าภรรยาถูกไฟช็อต
เพราะเขาตะโกนออกมาก่อนตายคำสุดท้ายว่าไฟดูด
ก็เลยเดี๋ยวต้องส่งศพไปชนะสูตรก่อนนะคะ

คุณดูนะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
พื้นยังแฉะอยู่เลยน่าจะเพิ่งฝนตก
เพราะฉะนั้นเนี่ยฝนตกเนี่ยต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษด้วย
ไฟฟ้าเนี่ยมันช็อตได้นะครับ